จากแนวความคิดที่ต้องการที่จะให้มีการเพิ่มข้อมูลอาชีพแล้วก็รายได้ลงไปบนบัตรประชาชนก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับ
มาในวันนี้นายกรัฐมนตรีก็ระบุนะครับว่าการเพิ่มข้อมูลดังกล่าวนั้นจะใส่เอาไว้ในไมโครชิปไม่ใช่บนหน้าบัตรประชาชนนะครับในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ระบุนะครับ
ไปก็เพื่อต้องการช่วยเหลือประชาชนครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันแนวคิดเพิ่มข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ฐานรายได้เอาไว้ในบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อใช้เป็นข้อมูลเชื่อมโยงทุกกระทรวงในบัตรใบเดียวนะครับ
ทั้งในเรื่องฐานภาษีและสวัสดิการด้านอื่นๆ เช่นการขึ้นรถไฟฟรีค่ารักษาพยาบาล
โดยเป็นแนวคิดให้กระทรวงมหาดไทยศึกษา ซึ่งข้อมูลทั้งหมดก็จะเก็บเอาไว้ในไมโครชิป
ไม่ใช่แสดงอยู่บนบัตรประชาชนอย่างที่หลายคนเข้าใจ
เมื่อไหร่แล้วมันต้องทำใหม่ทั้งหมดในนั้นมันต้องมีข้อมูลใหม่มันต้องมีฝังชิปลงไปใหม่เพิ่มเติมเพราะไอ้นั่นมันทำมาเพื่อภารกิจอันนี้อันนี้มันจะทำภารกิจทั้งภาษีด้วย
ค่าน้ำค่าไฟค่ารถเมล์รถไฟ มันทำได้ไหมอันเดิมถ้าทำได้เธอไปยัดไปเลยไปไปเสนอเขา เธอไม่ต้องทำอะฉันให้เธอคนเดียว เอาบัตรเธอไปยัดมา
เช่นเดียวกับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ข้อมูลที่จะเพิ่มขึ้นมาจะไปใส่เพิ่มเติมในฐานข้อมูลของประชาชน

แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เป็นการละเมิดสิทธิประชาชน

จะเป็นประโยชน์ต่อการเชื่อมโยงข้อมูลของงานส่วนราชการ
อีกทั้งยังอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
มาติดต่อราชการโดยไม่ต้องทำสำเนา
รัฐบาลจะใช้วางแผนในการช่วยเหลือให้การสนับสนุนในทุกเรื่อง
ผมขอยกตัวอย่างเช่นการขึ้นรถเมฟรี
การขึ้นอะไรฟรีสมมุตินะครับ
ก็จะใช้ฐานข้อมูลจากตรงนี้เป็นตัวตั้ง
จะได้ช่วยเหลือประชาชนได้ตรงนะครับ
กับผู้ที่ รายได้น้อย
ปัญหาของเราในขณะนี้คือ
ผู้มีรายได้น้อยซึ่งไปอยู่ในระบบของภาษี

นอกจากนี้พลเอกอนุพงศ์ยังยืนยันนะครับว่า
เสนอในเรื่องนี้จะใช้งบประมาณไม่มาก
เพราะว่าไม่ได้ทำบัตรใหม่หรือว่าทำระบบขึ้นมาใหม่

คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงนายกรัฐมนตรี
และเสียงให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่า

แอปพลิเคชัน My ไทยรัฐครับ